อย่างที่ได้แปะโป้งและทิ้งท้ายเบรกที่แล้วเอาไว้ว่าจะพามาพบกับร้านติ่มซำชื่อดังจากเกาะฮ่องกง
ถูกต้องแล้วค่ะเรากำลังพูดถึงร้านทิมโฮวาน
ร้านนี้จะมีเมนูเส้นจานเด็ดอะไรให้เราได้สืบสาวเรื่องราวกันบ้าง
เฮียน็อตและพี่แจนเข้าไปที่ร้านกันเลยค่ะ
สวัสดี ครับคุณอธิพลครับผมสวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับเรามาที่ร้านที่สามนะครับ

พี่รู้ไหมว่าร้านเนี้ยดังมากเลยที่ฮ่องกง
แล้วต้องไปต่อคิวยาวมาก

จริงชื่อเสียงของทีมโฮวันที่เกาะฮ่องกงเนี่ยมันโด่งดังขนาดไหนครับผม
โอ้ยดังมากครับช่วงต้นต้นที่มีอยู่ร้านแรกตอนปี สองพันแปดเนี่ยครับ
เข้าคิวกันสามชั่วโมงเพราะว่าร้านมันเป็นเหมือนคล้ายรูอยู่ข้างกำแพงเลย
เขาเรียกว่ารูในกำแพง นั่งได้ประมาณ ยี่สิบ คน ครับผม
ทุกคนเนี่ยปากต่อปากมากันเข้าคิวกันตั้งแต่วันแรกที่เปิด
จนเขาปิดร้านไปครับเพราะว่าเขาขยาย
ตั้งแต่วันแรกที่เปิดก็คนแน่นเลยเหรอ สามชั่วโมง
แล้วการที่ตัวเชฟเนี่ยครับเขาเป็นเชฟติ่มซำ
เขาไม่มีทางที่จะเป็นเชฟใหญ่ได้เขาก็เลยว่าเลือกวิถีชีวิตใหม่ว่า
เฮ้ยอายุยังสู้ได้ก็เลยออกมาเปิดร้านเองก็ขายติ่มซ้ำอย่างเดียว
ครับอ่าปัจจุบันเนี่ยทีมโฮวานเนี่ยทั่วโลกมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
เกินยี่สิบครับแต่ว่ามีทั้งหมดเก้าประเทศนะครับ

ผลตอบรับของชิโมวานสาขาประเทศไทยนี่เป็นยังไงบ้าง

จริงๆเราก็ถือว่าเป็นติ่มซำที่คุ้มราคา
แล้วก็วัตถุดิบอะไรพวกนี้เอาเข้าจากฮ่องกงหมด

เว้นพวกของสดที่เราใช้ของไทย
เมนูที่แนะนำเลยค่ะ ชื่อดังของที่นี่ ชัดเจนครับ มันมีตัวที่เรียกว่า
แต่ว่าวิธีการทำมันต้องใช้เวลา สาม วัน

ได้ชิมแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่ากับสี่จตุรเทพ

แค่ชื่อเมนูก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความเวอร์วังระดับสิบ
แต่จตุรเทพแห่งติ่มซำคืออะไรจะมีเส้นไหมอะแล้วก็หน้าตาเป็นไงเนาะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องทำหน้างงจนคิ้วผูกโบกันหรอกค่ะ
เพราะตอนนี้เมนูของเราพร้อมแล้ว เราก็ลุยกันเลยสิคะซิส
อยู่ตรงไหนสี่ตัวจตุเทพของเรามีอะไร
แล้วก็เป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดตับหมูครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะเราจะเริ่มที่เส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันนะ
เริ่มถูกต้องแล้วครับจริงตัวนี้เป็นตัวที่ต้องทานก่อนอยู่แล้ว
คาวแล้วก็ไม่ค่อยถูกปาก แต่สำหรับเราเนี่ยตับหมู ครับ
กรอบฟูเนี่ยเราต้องหมักด้วยไอ้ตัวเบกกิ้งโซดาหนึ่งคืน
นะครับเพื่อให้มันกรอบและฟู หลังจากนั้นเนี่ย ครับ
ให้เลือดกับความคาวมันหายไป ให้มันขาวขาวขาว ออกไปให้หมด
แล้วไม่มีพวกสิ่งตกค้างอยู่ ครับผม นะครับหลังจากนั้นก็จะเอามาหมักอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หมักกับไอ้พวกเครื่องเทศต่างต่างครับผมตัวเส้นนี่ก็พิเศษมากเพราะแป้งของเราเนี่ย
ในร้านของเรานำเข้าแป้งจากสิงคโปร์เพราะว่ามันจะมีเครื่องเทศบางอย่างที่ผสมอยู่ในแป้งอยู่แล้ว
เขาใช้เอนไซม์ในการช่วยให้เราได้แป้งลักษณะต่างๆ
เราจะเจอว่าไอ้เส้นของเราเนี่ยบางตัวนี่จะมีเส้นที่เหนียวและนุ่ม พร้อมๆกัน อืม ครับผม

มีการล้างมีการอะไรคือไม่คาวเลยค่ะครับ
อันนี้แบบ กรอบแล้วก็นุ่มเส้นก็เหนียวอืม

สมเข้ากับน้ำซอสนี้แบบมันลงตัว
ถึงแนะนำว่าจานนี้จะต้องทานเป็นจานแรก
เพราะว่าภายใน สิบ นาทีแรกเนี่ยมันจะมีความพิเศษของมันอยู่

จริงเพราะว่าตัวเส้น ต้องมาทำสดจาน

คือมันไม่มีรสชาติไหนที่โดดออกมา
แต่ทุกรสชาติมันถูกกลมกลืนไปด้วยกัน
มันไม่ใช่ซีอิ๊วแบบซื้อมาแล้วเทได้เลยนะครับ

ต้องเป็น mix ระหว่างซีอิ๊วฮ่องกงสองสามตัว

ก็มาเป็นยอดขายอันดับหนึ่งครับคือตัวซาลาเปาหมูแดง ครับผม

แต่ดีกว่าทอดแน่นอนครับไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำมันนะครับ

หมูแดงที่แบบขายในเหลา
หมูแดงที่สไลด์ทานจานละสามร้อยอะไรในในในร้านอาหารจีนเลย

พอเคี้ยวเข้าไปแป้งจะมีความเหนียวและนุ่มในตัว

ผสมกับแป้งแล้วมันกรอบมันนุ่มมัน

ทำให้เพิ่มอรรถรสในการทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ใหญ่ด้วย

เป็นขนมหัวประกาศครับ
เราใส่ตัวหัวผักกาดเข้าไปเยอะมาก ครับผม

จากกลิ่นของมันเนี่ยมีกลิ่นหอมหัวใจเท้าอย่างชัดเจน
เพราะเราใส่หัวเช้าเยอะมากถ้าจะมีแป้งน้อยมากเลยนะครับผม
แล้วก็มีความหอมของการที่เอาไปเหมือนกึ่งย่างนิดหน่อย
ให้มันมีความกรอบด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะใส่แฮมจีนลงไปด้วยเป็นส่วนผสม
ต้องบอกว่าขนมผักกาดเนี่ยนะมีกลิ่นของหัวไชเท้าแบบหอมมากเลยนะครับผม

ความหวานหัวใจเท้าตัดกับความเค็มของแฮม
ทุกอย่างผสมผสานลงตัวกันได้ดีมากครับผม

Very good Very good. นะครับ

เป็นไอตัวมาลายโกครับเป็น เทพอีกตั้ วหนึ่ง โอ

คราวนี้ความลำบากก็คือต้องใช้เวลาสามวัน สาม

โอ้ โหครับแล้ววันที่สามถึงจะได้ทาน โอ้โฮ
แล้วสีสันที่เกิดขึ้นมาจากอะไรครับตัวนี้

เพราะว่าถ้วยฟูมันจะมันจะแข็งกว่า
แล้วก็มีความหอมเหมือนมันอบอวนอยู่ในปากเราอยู่ตลอดเวลาครับ

คือที่เห็นมันอ้วนนี่ข้างในมีแต่กุ้งว่างั้นเถอะ กุ้งครับ

ขนมจีบ ขนมจีบครับเมนูยอดฮิตของอาหารจีน

วัตถุดิบวัตถุดิบทั้งนั้นวัตถุดิบมันมีผสมกุ้งกับหมูอยู่ข้างในนะครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมี ใส่มันหมูเล็กน้อย

กุ้งนี้แบบ เด้งดึงเหมือนสดมาจากทะเล ครับ
แล้วก็ผสมผสานกับเกี๊ยวที่กรอบ

ทั้งหมดทั้งร้านมีทั้งหมดกี่เมนูครับผม

เข้ามาเมืองไทยเราต้องรักษามาตรฐานให้เท่ากับเขานี่มันยากง่ายยังไง

โดยเฉพาะด้านวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าหมดเนี่ยยากจริงๆ
ส่วนขั้นตอนการทำงานในครัวเนี่ยครับต้องจ้างเชฟที่มีความสามารถสูง
Head Chef ของเราที่เป็นคนคุมครัวเนี่ยต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย สิบ ปี

ไม่ใช่เป็นเชฟพ่อครัวอะไรก็มาได้นะครับ อืม
แล้วที่เหลือผู้ช่วยเนี่ยต้องมี ห้า ปีขึ้น ประสบการณ์ ห้า ปีทำในด้านนี้โดยเฉพาะ ครับ
มาตรฐานในการเลือกวัตถุดิบต่างล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
มาหาวัตถุดิบต่างๆตัวเชฟเองจะต้องบินมา
เชฟเจ้าของแบรนด์ต้อง บินมาเพื่อเลือกวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบหลายอย่างที่เรามีในไทยอย่างเช่นตัวกุนเชียงฟองเต้าหู้

ซอสพวกซีอิ๊วต่างสูตรต่างที่อยู่ในครัวมาจากฮ่องกงหมด

เพราะซอสซีอิ๊วแต่ละตัวหมักไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมาดูว่าเมืองไทยมีอะไรที่เหมาะกับเขาเนี่ยเป็นไปได้ยาก
เลยต้องบังคับว่าต้องนำ นำเข้าเกือบทั้งหมด
เราจะต้องใช้เวลาแค่ไหนคะที่จะผ่านมาตรฐานที่เขาจะแบบให้เราเปิดร้านได้อะ

ที่เป็นตัวหลักของร้านเนี่ยไป train ที่สิงคโปร์ โอ้
ไป train ประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่า เขาต้องการให้ต่อให้มีประสบการณ์แล้ว ค่ะ
ต้องซึมซับวิธีการทำงานของเขากับขั้นตอนการทำงานในครัว
อันที่สองคือตัววัตถุดิบเนี่ย นานเป็นพิเศษประมาณ หก เดือนได้
เพราะว่าเขาต้องบินไปบิ้ นมาเพื่อทดลองล็อตนี้โอ
บางอย่างที่ต้องเอากลับไปทดลองที่สิงคโปร์
ก็เอากลับไปแล้วตอบมาว่าได้หรือไม่ได้
อย่างทิมโฮวันเนี่ยครับตรงโลโก้นี่จะเห็นชัดเลยครับว่ามันจะเขียนว่าทิมโฮวัน
แล้วไอ้ตัวติ่งสีแดงเนี่ยความหมายของมันคือรสชาติฮ่องกง
ถ้าแปลจีนนะครับมันจะเป็นสี่คำมันพูดว่าเพิ่มของเหมยโตครับผม

ส่วนใหญ่แล้วเปิด สิบถึงสิบ ครับ ตามเวลาห้าง
โมงเช้าถึงสี่ทุ่มแน่นอนไม่มีวันหยุด

สะดวกแถวไหนก็ไปได้เลยนะครับผม
แล้วในส่วนของราคาล่ะคะราคาของอาหารแต่ละจานนี้เริ่มต้นกี่บาท

เริ่มต้นตั้งแต่แปดสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดนะครับ
ทานสบายๆครับแต่วัตถุดิบนี่จัดเต็มมากรับรอง
ต้องมีเงินเท่าไหร่ต่อหัวครับจะมาทานเนี่ย

สะดวกแถวไหนก็ไปแถวนั้นนะครับเดี๋ยวเรา
สาบานกับติ่มซำที่วางอยู่ข้างหน้านะคะว่า

ก็ดูคุณพ่อน็อตสิคะแอบให้คุณแม่แจนทำหน้าที่แทนแบบนี้เนี่ย
หันมาอีกทีอู้เกลี้ยงเลยล่ะค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดเกลี้ยงแล้วค่ะคุณ
หายไปขนาดนี้สงสัยต้องแจ้งความแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ แม่หิวหรือลูกหิวหรือว่ายังไงอะ
ช้าก่อนค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหรือปิดทีวีนะคะ
เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆจากร้านทีมโฮวานมาฝากคุณผู้ชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันด้วย
เพียงเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่อง และร่วมโหวตหนึ่งในสี่เมนูจตุรเทพแห่งติ่มซำ
จากร้านทิมโฮวาน ระหว่างซาลาเปาอบไส้หมูแดง ขนมผักกาด ก๋วยเตี๋ยวหลอดตับหมู หรือมาไหลโก้
เมนูไหนเป็นเมนูที่คุณผู้ชมชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด
รับบัตรกำนันแทนเงินสดมูลค่า สี่ร้อย บาทจากร้านทิมโฮวาน
ทั้งหมดสิบรางวัลรางวัลละหนึ่งใบ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพัน
ถึงวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพัน
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊ก
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันพุธที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องแจวันนี้กับสามเมนูเส้นบอกรักแม่

อร่อยทุกร้านแล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นทุกร้านเลยนะคะ
ใช่แล้วครับผมคุณผู้ชมเองก็สามารถที่บอกรักแม่ผ่านเมนู

รับรองว่าทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องบอกรักแม่แค่เฉพาะวันแม่วันเดียวเท่านั้นนะคะ

ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนขอกลับไปบอกรักกันก่อนนะครับผม
ที่สำคัญกลับไปบอกรักแม่ของพวกเราด้วยนะครับ

เสาร์หน้าเตรียมนุ่งโจงห่มสบายไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ที่เมืองเก่าแต่เมนูไม่เก่าอย่างที่คิด
พบกับเส้นใหญ่อยุธยาซอสต้มยำและสปาเกตตี้ผัดไทยใส่สายไหม
หรือจะเป็นพาสต้าสไตล์คนเมืองกับเฟตูชินีซอสข้าวซอย
และเฟตูชินีไส้อัวจากสิบปะคาเฟ่
ปิดท้ายความอร่อยแบบจุใจไปกับสปาเกตตี้ต้มยำมันกุ้ง
ขนมจีนแกงยี่หราเนื้อริปอาย
แล้วอายุทยาในอุดมคติของคุณจะเปลี่ยนไป
อยากรู้ว่าจะว้าวจะปังขนาดไหน
กาปฏิทินเอาไว้แล้วกลับมาพบกันนะคะ
ส่วนวันนี้อีฉันขอตัวไปกรองมาลัยมะลิ
เตรียมไว้ให้คุณแม่ก่อนนะเจ้าค่ะ